ศูนย์อย่างพวกเราไม่มีใครไม่รู้จักราฟฟี่แนนซี่นั่นเอง

ล่าสุดค่ะแนนซี่เป็นคุณแม่ไปแล้วนะคะ
นี่บอกเลยเพิ่งคลอดลูกทายาทคนแรกให้กำเนิดกับสามีชาวเกาหลีค่ะ
ชื่อว่าน้องคิมจียูออกมาสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ
โลกว่าเลยทีเดียวค่ะน่ารักน่าชังมากนะคะ
ส่วนเพื่อนศิลปินร่วมรุ่นก็พากันไปเยี่ยมหลานสาวกันแบบคึกคักโรงพยาบาลกันเลยทีเดียวค่ะ
เห็นภาพแล้วคุณขาบอกเลยว่าเหมือนเป็นการรียูเนียนศิลปินดังยุค เก้าสิบ เลย
ไม่ว่าจะเป็นคู่หูดูโอนาตาลีเจสกี้
เดบบี้บาซูเอิญจีรวรรณอ้อนลักษณะแล้วก็สาวกรพินพ่วงโพก็มากันด้วยค่ะ
ดูสิใกล้ชิดขอบเตียงมิตรภาพแบบว่ายาวนานหลายปีก็ยังไม่ลืมกันนั่นเองนะคะ